ตั้งแต่ทราบข่าวเมื่อวานนี้นะฮะผมก็รู้สึกตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็เลยข่าวทางโซเชียลทั้งหลายแหล่เนี่ยก็รุมอะไรกันนักหนา
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตีความจริงไม่จริงยังไง
แต่ว่าเราเนี่ยมีความที่จะแสดงความบริสุทธิ์ก็ได้ติดต่อมาทางเจ้าหน้าที่ว่า
เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปชี้แจงพร้อมกับหลักฐาน แต่ว่าเรามาเมื่อวานไม่ทัน
เราก็เลยนัดเป็นวันนี้แทนนะครับก็ได้มีการมา ติดต่อเข้าพบในเวลาบ่ายสาม
เราจะยินดีที่จะมาให้ปากคำและมาแสดงความบริสุทธิ์
และนำหลักฐานที่เรามีเนี่ยจากที่ทุกคนเนี่ย มองกันว่าเป็นเรื่องอย่างงู้นเบ้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้
จากการสืบจากการสื่อ ข่าวโซเชียลอะครับมันเร็ว
คุณอย่าเพิ่งไปฟังอะไรมากมายไปตัดสินใจอะไร
ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมันปากสนุกปากนะแต่ว่าคุณก็ต้องฟังความเป็นจริงก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
นะครับและในวันนี้เนี่ยผมก็มาให้ให้การพร้อมกับนำหลักฐานมาชี้แจง
แล้วก็ขอขอบคุณทางพี่ๆเจ้าหน้าที่และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ที่ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ทำการรวบรวมและสรุปก่อน
แล้วก็เรื่องผลคดีเป็นยังไงก็ค่อยรอติดตามต่อไป
เกี่ยวกับเรื่อง ตัวของ คดีความผมเนี่ยนะ ตั้งแต่เด็ก
การซื้อทรัพย์สินบางอย่าง ซึ่งความบริสุทธิ์ใจของเบนซ์เนี่ยวันนี้นำมามอบให้กับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหมดแล้วครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
แล้วไม่ใช่แค่วันนี้ตลอดทางจนจบกระบวนการของกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ครั้งนี้
อะไรก็ตามที่เบนซ์เขาให้แล้วเป็นประโยชน์กับทางราชการ
เบนซ์เขาจะมาช่วยตลอดทางจนจบเรื่องนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ

วันนี้นะครับทางกองบัญชาการยาเสพติดนะครับ ก็ได้มีคณะทำงานนะครับ
การตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็เจ้าที่
คือปปสแล้วก็ปปงนะครับ ก็ร่วมกันนะครับซักถาม ในเบนซ์นะครับกับ
ทางทนายความแล้วก็เครือญาติที่มาด้วยนะครับ
การสอบปากคำเนี่ย ก็มีรายละเอียดหลายรายการนะครับซึ่งกองบัญชาการยาเสพติดเรามีคณะทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วย ท่านรองผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดพลตรีชาตรีนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ย ผมก็จะให้ท่าน รองชาตรีนะครับ ถ้าสื่อท่านใด มีคำถามก็สามารถถามได้

การตรวจสอบ ต่างๆอย่างเช่นบัญชีธนาคารครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรนะครับ
กรณีนายไซสนะเนี่ย เบนซ์บอกว่าไม่รู้จัก ครับ
ความเชื่อมโยงทางด้านเครือข่ายการค้ายาเสพติดนะครับดังที่ที่ได้เรียนให้ทราบมาโดยตลอดว่าเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ แล้วก็เส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินรายละเอียดต่างๆเนี่ย
มันก็มีความเชื่อมโยงอยู่หลายรายการกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อชนิดของยาเสพติด แล้วก็บุคคลแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
ในทางสืบสวนเนี่ยก็ก็ ขณะนี้เรายังไม่พบเห็นว่า ตัว ในเบนซ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ส่วนในบอยเนี่ยก็ก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องของทางคดีอยู่แล้วครับ
คือตัวนายเบนซ์เนี่ยเขารับว่า เงิน จำนวนหกล้านบาทที่ไปดาวเนี่ยนะครับเป็นเงินที่ยืมมาจากนายบอย

คือมันเป็นคำให้การของเขาว่าเขายืมมาจากในบอย
เขาบอกว่ามันเป็นการดำเนินธุรกิจของเขาเองครับ
ครับเขามีความสนิทสนมกันแต่เขาบอกความสนิทสนมเนี่ยมันเกิดจากการที่
เหมือนกับคนที่รักในสิ่งเดียวกัน ชอบในการแข่งรถเหมือนเหมือนกัน

นี้เนี่ยก็เพื่อความสบายใจของทางผู้ที่เดินทางเข้ามาด้วยความสมัครใจ
นะครับ เราก็พยายามเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้เล่าเล่าในสิ่งที่เขาเนี่ยอยากจะพูด
นะครับแล้วเราก็สอบปากคำไว้
คณะทำงานเนี่ยคดีนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาวนานแล้วก็
หลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งปปสทั้งปปงด้วยนะครับ
คำให้การของแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรขัดแย้งกันอย่างไร
เพื่อจะเร่งเอาข้อมูลที่เราได้มีการตรวจสอบไปทางธนาคารนะครับทางกรมพาณิชย์นะครับทางกรมการขนส่งต่างๆเนี่ยมา

เอาแค่ข้อเดียวนะก็อย่างเรื่องการยืมเงิน นะครับเราก็ต้องไปดูว่ามันยืมมีการยืมเงินกันจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วก็การที่เขาบอกว่าเขาได้มีการชดใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ตามที่เขาให้การเนี่ยก็มีการชดใช้กันจริงหรือเปล่า
เราก็ต้องไปตรวจสอบบัญชีนะครับว่ามีการถอนจากธนาคารอย่างไร
และเงินอันนี้เนี่ยถ้ามีการอ้างว่าโอนเข้านะครับ บัญชีของนายบอยเนี่ยโอนจริงหรือไม่
ถ้าอ้างว่าเป็นเงินสดเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ครับ

อันนี้จากคำให้การของเขานะครับ คือเบนซ์เนี่ยให้การทำนองว่าตัวเขาเนี่ยเขาชอบนะทะเบียน
หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นทะเบียนห้าหนึ่งเนี่ยเขาบอกมันเป็นของเขามานานแล้ว
เมื่อมีการเปลี่ยนรถแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะเอาทะเบียนเนี้ยนะครับ
คือไม่ขายทะเบียนขายแต่รถ แล้วก็เอาทะเบียนนี้ต่อๆมาจนกระทั่งถึงทะเบียนรถปัจจุบัน
ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีการไปเหมือนกับรับซื้อรถบางคันไว้นะครับ
ซึ่งยังตอนนั้นยังไม่มีลัมโบนะครับเขาก็เอาทะเบียนเนี่ยไปใส่รถคันนั้น
แล้วก็มีการใช้พอมีการพอเขาบอกเขาเงินเขาพอแล้วเขาไปซื้อรถลัมโบมาเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการเอารถคันนี้มีการขอสับถ่ายทะเบียนมาที่รถลัมโบ
แต่ว่า ทางกรมขนส่งเนี่ยยังไม่ได้อนุมัตินะครับเขาก็บอกว่าเขาก็คิดว่า ยังไงก็ต้องอนุมัติอยู่แล้ว
ก็เลยเอาทะเบียนเนี่ยมาติดไว้ก่อน
ก็อย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าตัวเบนซ์เนี่ยเป็นคนซื้อ
แต่เขาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นการที่ได้รับยืมมาจากนายบอยจำนวนเป็นดาวหกล้านบาทครับครับ
อะไรนะครับ บอกว่าบอยเอาเงินสดมาให้ครับ
ประเด็นยืมเดือนละสามแสนนี่ผมไม่ได้ยินนะ นะครับฮะ
เป็นรายละเอียดคดีนะฮะตัวนี้เอาไว้รอบหน้าได้ไหมครับ

ถ้าพบอย่างนั้นจริงนะครับก็ถือว่ามีความผิดนะครับ ครับ
แต่ว่าเป็นความผิดของพรบจราจรครับ
เรายังไม่ได้นัดเขานะครับแต่คิดว่าพอสัปดาห์หน้า
เรามีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วพูดคุยกันจบเนี่ย
ก็จะคงจะนัดเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ต้องดูในสำนวนนะครับว่ามันเกี่ยวพันไปถึงใคร

ตอนนี้ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังครับ
ขอดูขอดูรายละเอียดในสำนวนสักนิดก่อนนะครับ

อันนี้ต้องขอให้หัวหน้าฝ่ายสืบสวนแล้วกัน
สัปดาห์หน้านะฮะเราก็จะมีการนัดสรุปผลการสอบปากคำนะครับ
ในพนักงานสอบสวนแต่ละคนที่ได้มีการสอบปากคำวันนี้นะครับ
เพราะวันนี้มีการสอบปากคำหลายปากด้วยกัน

ก็จำเป็นที่จะต้องสรุปรวมทั้ง หลักฐานบางรายการเนี่ย
อยู่ หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์

ริงนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยส่วนวันเวลาก็ก็ต้องอยู่ที่ว่า
การทำงานของเจ้าที่นะครับจะมีความรวดเร็วขนาดไหนนะครับ

ก็มีการ สอบปากคำ
กลุ่มของนายเบ้นนะครับ
กับเครือญาติเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนที่จะเรียกมาสอบวันไหนเนี่ย
ขัดครับ หมายความว่าวันนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินใช่ไหมคะ
ยังครับวันนี้ยังไม่มีข้อกล่าวหาดังที่แจ้งให้ทราบนะครับ
ละเอียดหลายรายการที่ นายเบนซ์ได้นำมาแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบเนี่ย
จำเป็นจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามีความเกี่ยวพันหรือเชื่อมโยงกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ในส่วนของรถ บิ๊กไบค์ที่ มีการครอบครองอยู่เนี่ยนะครับ
ก็คือว่า พื้นฐานของของในเบนซ์เนี่ยคือ ชอบในเรื่องของของรถยนต์นะครับ
แล้วก็มีการจัดหารถยนต์แล้วก็เปลี่ยน กันไปเรื่อยนะครับ
ลักษณะเหมือนว่า ซื้อคันนี้นะครับแล้วก็มีการขายไปแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ
ความเชื่อมโยงตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ปรากฏนะฮะ
ก็คือเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับ
ก็เราก็ตรวจสอบอยู่นะครับก็มีเอกสารมีหลักฐานมายืนยันนะครับ
เพียงแต่ว่าจำเป็นจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
คือเขามีหลักฐานมาชี้แจงนะครับ เป็นใบป สี่นี่นะฮะสามารถครอบครองเนี่ย
เราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ก็เห็นว่าเป็นเอกสารทางราชการนะครับ
ก็คงต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เราเราไม่แน่ใจว่าเป็น หลักฐานที่ทางราชการออกไว้ถูกต้องหรือไม่นะครับ
ก็ทั้งหมดรายละเอียดต่างเนี่ยก็คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
วันนี้คงไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะฮะ
หน้านะครับเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ่อก็ก็มีมีการซื้อนะครับมีแหล่งแหล่งที่เขาทำการจัดซื้อมานะครับ
คงยังไม่ได้นะครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินการครับดังที่แจ้งให้ทราบนะครับ
เพราะว่า รายละเอียดมันมีมากนะครับ
ใช้เวลาทำการสอบปากคำเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
เพราะนั้นก็คงต้องต้องใช้เวลาในการสรุปอีกพอสมควรครับ
สวัสดีครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ร่วม
ขอบคุณครับ
นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ประชาธิปัตย์
ดีไซน์ก็ดีค่ะ